ไปแบบเป็นดีใจอีกทีกับการคว้าเหรียญทองของน้องเทนนิสเท ควันโด อ่า
เหรียญทองหนึ่งเดียวตอนนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญ ครับ
เบื้องหลังของการคว้าเหรียญทองแน่นอน

หัวใจเรื่องของความเชื่อ

ก่อนที่โค้ชเชเนี่ยจะมาที่โตเกียว
โค้ชเชไปกราบเจ้าคุณทงชัย
แล้วเจ้าคุณทงชัยจำพญาเลสเตอร์ได้

นี่แหละฮะนี่ก็มอบผ้ายันมาให้เหมือนกัน
แต่ว่าคนละแบบกับเลสเตอร์นะอันนี้มาเป็นการเฉพาะเลย
เจ้าคุณทงชัยแต่ตอนนี้ต้องเรียกสมเด็จทงชัย
หรือสมเด็จพระมหารัชมงคลมุณีทงชัยธรรมทโย
แห่งวัดไตรมิตรวิทยารามราชวรวิหารซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะหนใหญ่

มีการเอาพยันพยันให้กับบรรดาทีมงานทุกคนเลยนะ

ให้เหมือนกัน และ โค้ชเชรับกับมือเจ้าคุณธงชัยเอง อืม ครับ
ทุกครั้งที่มีการแข่งขันเนี่ยครับโค้ชเชย์ก็จะเอาผ้ายันเนี่ย
ออกมาใช้ในการปลุกกำลังใจปลุกกำลังใจขนาดไหน
อย่างน้องเทนนิสเนี่ยก่อนจะไปคว้าเหรียญก่อนจะทะลุแต่ละรอบแต่ละรอบ
น้องเทนนิสบอกอย่าเอามาเก็บที่ตัวเลยมันมันมันเก็บยาก
แต่ก่อนที่จะลงไปเตะในสนามแข่งน้องเทนนิสบอก
ช่วยเอามารูปเกาะของน้องเทนนิสได้ไหม
เกาะที่จะใช้ในการแข่งขัน รูปเกาะรูปเกาะแปลว่าอะไร อ๋ออ๋อ
ให้แข็งแกร่งเหรอไม่ยังไม่ต้องแกร่งให้มันหลบหลีกได้
เวลาคู่แข่งเตะมาไม่โดน
นี่ก็เลยเป็นอีกหนึ่งความเชื่อหนึ่งนะฮะว่า

นำไปสู่การเป็นกำลังใจส่วนสำคัญ
ให้กับน้องเทนนิสในการคว้าเหรียญทองครั้งนี้ด้วยนะครับ

โค้ชเชชื่อว่าอะไรนะชัยศักดิ์เหรอ ชัยศักดิ์
ชายศักดิ์ตอนแรกเนี่ยข่าวมันออกมาเป็นอย่างนั้น

เรื่องของเรื่องเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาเดียวกัน
ก่อนที่จะไปโตเกียวเนี่ยก็เข้าไปกราบเจ้าคุณทงชัย

เจ้าคุณทงชัยบอกงั้นไปปฏิบัติภารกิจก่อน

เนี่ยเดี๋ยวจะมีการตั้งชื่อให้กับโค้ชเชชื่อภาษาไทย

เท่ากับว่าชื่อชัยศักดิ์ยังไม่ใช่

ที่โค้ชเชจะได้มามีการเปลี่ยนสัญชาติ
และเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยนะฮะ
นี่คือเรื่องราวเบื้องหลังที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณไปดูเถอะ นักกีฬานะนักกีฬาไทยเนี่ย อะไร
แทบทุกแขนงที่ที่เป็นชั้นนำนะ
เขาจะมี เครื่องลางของขัง ของดี